แถวนั้นเนี่ยเจอว่าหอยทากตายเกลื่อนเลยและไปตายอยู่ที่บริเวณแหล่งน้ำพอดีเลย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีการลักลอบทิ้งขยะรวมทั้งฝังกลบสารเคมีอยู่ในแถวนั้น
ก็เลยทำให้ทากเขาไปกินเศษหอยเศษปูอยู่ในนั้นแล้วเขาก็ตายตามไปด้วยนะคะ
ชาวบ้านพื้นที่หมู่ที่หนึ่งในตำบลน้ำผู้อำเภอเมืองราชบุรี
กำลังช่วยกันจับปลาในลำห้วยน้ำผู้และสระน้ำของนายเอกสมประชา
เพื่อที่จะเอาไปส่งตรวจหาสารปนเปื้อนในตัวปลาที่ศูนย์วิจัยและอบรม

เนื่องจากไปพบว่าบริเวณนั้นมีหอยทากมากินเครื่องในปลาที่ทิ้งไว้

ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากโรงงานกำจัดกากขยะอุตสาหกรรมของบริษัท
ลักลอบทิ้งและฝังกลบสารเคมีเอาไว้ค่ะ ไม่ได้เลยเอามาเอามาละแข้งหนึ่งอะ เหม็นสาบกินไม่ได้มันเหม็น แต่ แกงหรือไปต้มก็ต้องเททิ้งหมด มัน พี่พอจะรู้สาเหตุไหมว่าเพราะอะไร ไม่ผมก็ไม่ก็ไม่ มันจะเกี่ยวกับข้องกับโรงงานเพราะมันดีไหมทุกซ่าน
พิษในที่มันจะซึมมาใต้ดินลงมาลงบ่อเปล่าไม่รู้นะ มันซึมมาตามน้ำมา เคยเอาแล้วเคยเอาน้ำในนี้ไปให้เขาตรวจหรือยังอะคะ ก็ตรวจก็เขาเอาไปตรวจกันบ่อยนะ ด้านนายไพฑูรย์ปัตนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพุบอกว่าตอนนี้ก็ได้ประกาศเสียงตามสายแล้วนะคะ
ห้ามชาวบ้านไปจับปลาในลำห้วยหรือว่าในบ่อน้ำ

ไปตรวจว่าในตัวปลาเนี่ยมีสารปนเปื้อนหรือไม่ตอนนี้ให้รอผลก่อนนะคะ
ประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าห้ามจับปลาในลำห้วย เอาไปกินโดยเด็ดขาด
แล้วก็วันนี้เราก็ได้นำเราก็ได้สั่งให้หน่วยงานที่องค์การ บริหารส่วนตำบลน้ำพุเนี่ย
ลงมาช่วยมาดูแลเรื่องจับปลาเพื่อเอาไปตรวจสอบว่า จะมีสารอะไรในตัวปลาบ้าง
สำหรับโรงงานกำจัดกากขยะอุตสาหกรรมดังกล่าวที่ชาวบ้านเขาได้อ้างถึงเนี่ยนะคะ
กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มีคำสั่งให้หยุดประกอบกิจการในส่วนของการฝังกลบ
หลังจากที่ตรวจพบสารโลหะหนักสารอินซีระเหยง่าย
รั่วซึมปนเปื้อนในแหล่งน้ำใต้ดินเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีที่แล้ว
ศาลแพ่งแผนกคดีสิ่งแวดล้อมสั่งให้ระงับชั่วคราวและนำเข้าสารเคมีกากขยะอันตรายค่ะ ครับเดี๋ยว
เรื่องนี้รถปลดทุกข์รับไม้ต่อรับลูกต่อในการที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็สอบถามจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นะครับ